คุณผู้ชมช่วงนี้ก็ใกล้เลือกตั้ง
ก็มีการโยงไปถึงเรื่องของ

ของพักทางเลือกใหม่เขาถูกมือปืนสังหารครับ
ตำรวจก็ตั้งประเด็นเอาไว้เป็นเรื่องของการเมือง
เป็นเรื่องของชู้สามหรือว่าความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
เรื่องนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในกระท่อมคุณผู้ชม
ในพื้นที่บ้านแก้งนะฮะตำบลนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ
ตำรวจภูทรเมืองมุกดาหารก็รับแจ้งบอกว่าเนี่ย
มีการไปพบศพคนถูกยิงเสียชีวิต
ก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐาน
ในที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบศพในพร้าวบับพานอายุห้าสิบหกปี
ในพร้าวเนี่ยเป็นว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราชดรเขตสองจังหวัดมุกดาหารครับ

และที่สำคัญก็ยังเป็นแกนนำของสมัชชาเกษตรกรรายย่อยจังหวัดมุกดาหารด้วย
ถูกยิงเสียชีวิตสภาพศพนอนคว่ำหน้าอยู่
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
กระสุนเข้าที่สีข้างขวาสองรูทะลุท้องหนึ่งรู
นอกจากนี้ก็ยังพบหัวกระสุนปืนหนึ่งนัดนะฮะ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุนั้นก็ยังไม่ทราบชนิด
รวมทั้งขนาดของกระสุนด้วยนะครับ
จากการสอบปากคำนางบุญเมงซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
วันที่ยี่สิบหกธันวาคมเนี่ยสามีกลับมาบ้านเพื่อกินข้าวกัน
มาสักประมาณสองทุ่มออกจากบ้านไปไปอยู่ที่กระท่อมที่ปลายนา
นำอาหารไปให้สุนัขแล้วก็หายไปทั้งคืนไม่ยอมกลับบ้าน
กระทั่งมีชาวบ้านไปเจอโอ้เสียชีวิตแล้ว
เช้าของวันถัดไปก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบนะครับ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกชัยพรพงศักดิ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองมุกดาหารก็บอกว่า
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็มีการส่งชุดสืบสวนสอบสวน
และชุดเฉพาะกิจจากตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิ
ลงพื้นที่เลยครับไปหาหลักฐานไปแกะรอยติดตามล่ามือปืนรายนี้แล้วนะครับ
วันนี้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกณมฤชาสุวรรณลาภาครับ
เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
ก็เรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีอีกครั้ง
เพื่อสรุปการทำงานแล้วก็วางแผนการสืบสวนต่อไป
โดยเจ้าหน้าที่ก็แบ่งการทำงานเป็นชุดกัน

แล้วก็ลงตรวจหาวัตถุพยานในที่เกิดเหตุซ้ำอีกหลายครั้ง
ซึ่งคดีเนี่ยก็มีความคืบหน้าไปมาก
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะครับ
ซึ่งคนก่อเหตุอาจจะเป็นคนในพื้นที่ก็ได้
มีการส่งชุดลงไปตรวจสอบผู้ต้องสงสัย
รวมทั้งบ้านของญาติแล้วก็สถานที่ที่ผู้ตายชอบไป

เพื่อให้หวังจับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด
เบื้องต้นก็ตั้งเอาไว้สามประเด็น
มีเรื่องของชู้สาวความขัดแย้งส่วนตัว

เพราะผู้ตายก็เป็นว่าที่ของผู้สมัครสอสอด้วยนะครับ
โดยมุ่งเน้นไปที่สองประเด็นแรก
คือเรื่องของชู้สาวแต่ว่าไม่ตัดเรื่องของการเมืองทิ้งไปนะครับ
ในส่วนของหัวกระสุนปืน

จากการผ่าผู้เสียชีวิต

ปรากฏว่าหัวกระสุนปืนเนี่ย
เป็นตะกั่วที่มีลักษณะผิดรูปลักษณ์
ก็คือรูปร่างเนี่ยมันผิดลักษณะไป
ก็จนไม่สามารถอ่านว่าเป็นอาวุธปืนใช้อาวุธปืนชนิดไหน

ก็มีเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ แล้ว
ก็ประเด็นเรื่องชู้สาว
หรือว่าเป็นเพิ่งได้ข่าวว่าเป็นสมาชิกทางการพักการเมืองหนึ่งด้วย
ให้น้ำหนักเรายังไม่ได้ตัดทิ้งประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะครับ
เรายังให้ความสำคัญกับทุกประเด็นอยู่
ล่าสุดญาติก็รับศพในพร้าวกลับไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ก่อนที่จะมีการจัดงานพิธีชาปนกิจศพ

ส่วนคนร้ายก็ยังคงตามตัวกันอยู่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่หรือไม่นะครับ
ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกเลย ว่า อืม

ให้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุด
เพราะว่าคดีนี้อุกชะกันสะเทือนขวัญ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับประเด็นการเมืองด้วยหรือเปล่านะคะ